เริ่มกันที่เรื่องราวของนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่เพิ่งจะตกรอบแรกศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีน
มีรายงานข่าวนะครับว่าโซลันยันโควิชหัวหน้าผู้ฝึกสอน
อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ต่อครับ

นะครับพาทีมแพ้ทั้งสามนัดตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าผิดหวังกับผลงาน
และพร้อมคุยเรื่องอนาคตกับสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในสัปดาห์หน้า
มีรายงานว่าฝ่ายเทคนิคของสมาคมไม่ประทับใจโซลันนะครับ
โดยมองว่าสอบตกทั้งผลงานในสนามและการทำงาน
ซึ่งฝ่ายเทคนิคต้องการให้ทีมชาติทุกชุดรายงานโปรแกรมการซ้อม

เมื่อออกแบบการซ้อมตามที่ได้ไปหาข้อมูลก็ไม่ค่อยทำตามนะครับ
ทำให้เริ่มมีการมองหาโค้ชใหม่บ้างแล้ว
อย่างไรก็ตามต้องรอให้โซลันเข้ามาพูดคุยกับสมาคม
ก่อนตัดสินอนาคตกันต่อไปครับ